ทุกที่ทั่วประเทศไทยรวมถึงคนไทยในต่างประเทศ
ก็มีการส่งกำลังใจให้กับทั้งเจ้าหน้าที่
ที่ออกปฏิบัติภารกิจพ่อแม่ผู้ปกครองของทั้ง สิบสาม ชีวิต
เราพาคุณผู้ชมไปดูที่บุรีรำค่ะ
อย่างที่บุรีรำเนี่ยชาวบ้านที่จังหวัดบุรีรำ
ก็พาครอบครัวขึ้นไปไหว้สักการะพระสุพัฒน์บพิษ

ซึ่งประดิษฐานอยู่บนเขาอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลสองร้อยหกสิบห้าเมตร
อยู่ในวรรณอุทยานภูเขาไฟกระโดงที่อำเภอเมืองนะคะ
ชาวบ้านที่เขาขึ้นไปคุณผู้ชม
เขาขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างคุ้มครองทั้ง สิบสาม ชีวิต

แล้วก็ขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัย

อยากให้ทุกคนกลับมาสู่อ้อมอกของพ่อแม่ได้เร็ววัน
รวมถึงขอให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จลุล่วงด้วยนะคะ

แทบจะไม่ออกจากหน้าทีวีเลยครับขออยากให้น้องๆปลอดภัยครับ ก็อยากให้เจอเร็วๆวันครับก็มา
ไหว้พระก็ขอพรให้ถึงน้องๆด้วย ขอให้น้องๆได้ออกมาเร็วๆครับขอให้เจ้าหน้าที่ได้เจอน้องเร็วๆครับผม
ก็ไม่ต่างจากที่บริเวณศาลพระแม่ย่าจังหวัดสุโขทัย
มีชาวบ้านจำนวนมากพากันไปไหว้สักการะขอพร
และขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือทั้ง สิบสาม ชีวิตได้โดยเร็วนะครับ
หลังใช้ความพยายามในการค้นหามาแล้ว แปด วันนะครับ
สำหรับพระแม่ย่าเป็นเทวรูปหินสลักเป็นรูปสตรีที่สันนิษฐานว่า
น่าจะเป็นรูปพระนางเสืองพระราชชนนานีของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช
และเป็นพระเจ้าย่าของพระยาลิไทย
ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวสุโขทัยเคารพสักการะอย่างมาก
โดยเชื่อกันนะครับว่าจะช่วยปัดเป่าทุกโศกและคอยดูแลลูกหลานให้อยู่เย็นเป็นสุขครับ
ส่วนบรรยากาศที่จังหวัดกำแพงเพชรวัดพระบรมธาตุพระอารามหลวงที่อำเภอเมืองนะคะ
นายทัชชัยศรีสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัด
ก็ได้นำชาวบ้านที่นุ่งขาวห่มขาว
แล้วก็พร้อมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกับปะวัตนสูตร

หลังจากนั้นก็ได้ร่วมกันนั่งสมาธิ

แล้วก็ขอให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานได้อย่างสำเร็จลุล่วงด้วยนะคะ
เช่นเดียวกับที่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
คณะลูกเสือเนธนารีโรงเรียนกุลดิตวิทยานุสร
ก็ได้ร่วมกันทำสมาธิพร้อมกับแปลอักษรเป็นเลข๑๓

แล้วที่เป็นน้องเนธนารีนั่งล้อมกันอยู่เป็นรูปหัวใจ

ส่งแรงใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน
ในการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้
แล้วน้องเนี่ยทำป้ายป้ายที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้เนี่ยนะคะ
คือเราชาวกุลดิตร่วมส่งกำลังใจไปให้ทั้ง สิบสาม ชีวิตปลอดภัย
คนแปลกหน้าที่คนไทยอยากเจอมากที่สุด

ขณะที่ภายในงานรับขวัญน้องใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อย
ของกลุ่มนักศึกษาคณะเทคโนโลยีการเกษตร
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์มหาสารคามนะครับ
ก็มีการจัดพิธีสวดมนต์แล้วก็จุดเทียนสองทาง
เพื่อส่งกำลังใจให้กับ สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่าอาคาเดมี่แม่สาย
โดยนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งทั้งหมดร่วมกันยืนสงบนิ่ง
พร้อมตั้งจิตอธิษฐานขอให้เทียนนำแสงสว่างให้กับน้อง

รวมทั้งขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
โดนบันดาลให้พบน้องโดยเร็ว
พร้อมกับส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย
ที่กำลังทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับ
ความปรารถนาดีจากพวกเราทุกคนค่ะ ส่วนที่มูลนิธิกุศลสถานตรังที่อำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะเจ้าหน้า
หมักก็ได้ร่วมกันขอพรจากองค์ไต่ฮองกง

ขอให้ทั้ง สิบสาม ชีวิตแคล้วคลาดปลอดภัย
อาสาสมัครรวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่เข้าไปช่วยเหลือ
สามารถเจอทั้ง สิบสาม ชีวิต แล้วก็พาออกมาข้างนอกได้ในเร็ววัน

บอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เห็นถึงการร่วมแรงร่วมใจ
เห็นความสมัครสมานสามัคคีของเจ้าหน้าที่
ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวต่างชาติ
พยายามช่วยเหลือกันแบบสุดกำลัง
และที่สำคัญค่ะทุกคนอาสาจะมาช่วย
โดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทน
แล้วก็ภาพพวกนี้คุณผู้ชมมันนำเสนอสู่
เผยแพร่สู่สายตาของชาวโลกด้วย
เพราะว่าสื่อต่างประเทศเองก็มีการทำข่าวเรื่องนี้ตลอดเหมือนกัน
มีรายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับการปฏิบัติการ
ค้นหา สิบสาม ชีวิตในบ้านเราอย่างต่อเนื่องนะครับ
ประเด็นอัปเดตความคืบหน้าในการช่วยเหลือเลยนะครับ
ทีมช่วยเหลือของไทยรวมมากกว่า หนึ่งพัน นาย
ยังคงเร่งเดินหน้าปฏิบัติการค้นหา สิบสาม ชีวิต
ติดอยู่ในถ้ำหลวงอย่างเข้มข้นมากขึ้น
และขณะนี้ทีมดำน้ำได้ดำน้ำเข้าไปใกล้พัทยาบีช
ซึ่งเป็นจุดที่เชื่อว่าเด็กและโค้ชทีมหมูป่าน่าจะติดอยู่
โดยปัญหาความท้าทายและความยากลำบาก

โดยรอบบริเวณถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ที่มีลักษณะเป็นหุบเขาและปกคลุมไปด้วยป่าไม้
ซึ่งนี่ก็ทำให้เจ้าหน้าที่หาเส้นทางเข้าถ้ำทางอื่น

และถึงแม้ปฏิบัติการจะล่วงเข้าสู่วันที่เก้าแล้ว

และเชื่อมั่นว่าพวกเขาจะต้องเจอกับ สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำ
ตั้งแต่วันแรกที่เด็กและโค้ชทีมหมูป่าหายตัวไป
จนถึงการเดินหน้าปฏิบัติการค้นหา
และปฏิกิริยาจากชาวไทยทั้งประเทศ
ต่างส่งกำลังใจให้ทั้ง สิบสาม ชีวิตและทีมกู้ภัย
ให้ปฏิบัติการสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ
รายงานว่าโป๊ฟฟานซิสได้สวดอธิษฐานขอพร
ให้เด็กและโค้ชทีมหมูป่า
ออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัยนะครับ
ระหว่างกล่าวกับฝูงชนที่ออกไปรวมตัวกัน
จตุรัสเซนต์ปีเตอร์ในนครวาติกันนะครับ

องค์สันตปาฟานซิสประมุคคริสตจักร

ประกอบพิธีสวดมนต์ใหญ่ประจำสัปดาห

พระองค์ทรงสวดมนต์แสดงความปรารถนาดี

ติดค้างอยู่ภายในถ้ำทางภาคเหนือของไทย

ให้ได้รับความช่วยเหลืออย่างปลอดภัยโดยเร็ว
เหนือจากการทรงสวดมนต์ให้แก่ชาวนิการากัว
เผชิญสถานการณ์ความรุนแรงทางการเมือง
เช่นเดียวกับสถานการณ์ในซีเรียเอทิโอเปียและเอริเทรียแล้วนะครับ

เป็นเว็บไซต์รายงานความคืบหน้าปฏิบัติการ
ตลอดจนปรากฏการณ์รวมใจส่งพลังบวกจากชาวไทยทั้งประเทศ
ที่ออกมาส่งกำลังใจให้ สิบสาม ชีวิตและเจ้าหน้าที่กันอย่างท่วมท้นนะครับ
โดยการที่ชาวไทยได้เห็นภาพความร่วมมือกันจากทุกภาคส่วน
ทั้งเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครได้ร่วมมือกันอย่างขมักเขม่น
หมายเดียวกันก็คือการช่วย สิบสาม ชีวิตอย่างปลอดภัย
ซึ่งทุกฝ่ายต่างก็ทำงานกันอย่างเต็มที่เต็มกำลังความสามารถ
กลางสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย
เพราะช่วงที่ผ่านมามีฝนตกอย่างต่อเนื่อง
ทำให้ชาวไทยทั้งประเทศต่างลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ตนถนัดกัน

เพื่อช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระของทีมกู้ภัยในพื้นที่
ยังมีการจัดงานสวดมนต์
ภาวนาให้ทั้ง สิบสาม ชีวิตรอดออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัย
นี่คือส่วนหนึ่งของการรายงานของสื่อต่างประเทศเขานะครับ